ยิ้มแทนเจ้าสาวเลยนะคะเพราะว่าเจนนี่มิกกี้แต่งแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้อบอวนไปด้วยความรักแล้วก็ความสุขชื่นมื้นนะคุณ

ในวงการบันเทิงรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่แขกเครือสำคัญเนี่ย
ไปกันเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
ต้องเรียกว่าเขาเป็นสามีภรรยาป้ายแดงกันแล้วค่ะ
เจนี่เทียนโพสุวรรณและมิกกี้อลภาษณป้อมเพชร
ตอนนี้ต้องเปลี่ยนนามสกุลแล้วสิสำหรับเจนนี่เนาะ

ว่าเมื่อวานนี้ได้จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวานั่นเองนะคะ
เริ่มจากช่วงเช้าค่ะมีพิธีการมั่นรดน้ำสัง
และที่สำคัญมีการจดทะเบียนสมรสด้วย
แล้วก็มีงานฉลองวิวาในช่วงเย็นต่อเนื่องกันเลยค่ะ
ส่วนสินสอดทองมั่นทั้งคู่ไม่ได้ระบุจำนวนที่ชัดเจนนะคะ
แต่ว่ามีแหล่งข่าววงในที่ลึกมากค่ะ
เขาให้ข้อมูลมาว่านับยี่สิบล้านเลยทีเดียวค่ะ
เราไปฟังความรู้สึกของบ่าวสาวที่เปิดใจกับสื่อมวลชนเมื่อเย็นวานที่ผ่านมากันหน่อยจ้า
ตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ แล้วก็ถึงเมื่อเช้าเนี่ยก็ยังยังตื่นเต้นเหมือนแบบเหมือนฝันอะ
แต่ว่า เราก็ แฮปปี้แล้วก็รู้สึกว่า
นี่ว่าจริงทุกอย่างมันเหมือนมันผ่านไปเร็วมากอะค่ะ
มันเหมือนช่วงเวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ
คุณแม่เจนนี่ฝากฝังก็บอกว่าให้ดูแลเจนนี่ดีๆ

ยังไม่คาดหวังหรือว่ายังไม่คิดว่าจะต้องกี่คน

สัญญาบางคนทำไม่ได้มันก็มี
เพราะฉะนั้นเราถือว่าวันนี้คือวันที่ดีที่สุดดีกว่า
ผมอยากจะบอกเขาว่าผมจะรักเขาแล้วก็ดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับ

อย่างที่เมื่อวานเจนี่เขาได้พูดเอาไว้ในช่วงงานแต่งงานนะคะที่บอกกับมิกกี้เอาไว้
บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่พอดิบพอดีทั้งในเรื่องของการเจอกันในเรื่องของการที่ได้มารักกัน
ทุกอย่างมันลงตัวมันพอดีกันไปหมดเลย
อย่างที่เธอบอกเอาไว้นะคะว่าเรื่องของคำสัญญาเนี่ยเธอไม่ได้ซีเรียสนะจุดนั้นแล้ว
เพราะบางครั้งคำสัญญากับบางคนก็ทำไม่ได้ด้วย
ก็ถือว่าความรักครั้งนี้ของเธอนะคะหลายคนจับตามองเพราะอะไร
เพราะว่ามันมีประสบการณ์ความรักครั้งที่ผ่านมาอาจจะสอนอะไรเธอได้บ้าง
แล้วก็มาครั้งนี้ถือว่าเจนนี่ก็ประคับประคองความรักมาจนถึงวันที่เธอมีความสุขที่สุดในวันวิวา

ด้วยความว่ามิกกี้แล้วก็เจนนี่เนี่ยเขาชอบของทะเล
นะคุณเพราะว่าตอนที่เขาขอแต่งงานเขาก็ขอแต่งงานกันที่ทะเล
เจ้าบ่าวรวมไปถึงเพื่อนแก๊งเจ้าสาวอีกอย่างแน่นอนนะคะ
ดูซิวันนี้เธอจะมาในชุดอะไรนะคะ
เพราะว่าชุดเจ้าสาวเล่นเปลี่ยนไปสี่ชุดคุณผู้ชมค่ะ
ชุดเมื่อวานนี้นั่นแหละคุณผู้ชมแล้วก็สวยทุกชุดเลยนะคะที่สำคัญคนที่มาร่วมงานเนี่ยนะคุณผู้ชม
มากันหลายคู่มากเลยนะคะคิดว่าเป็นงานประกาศรางวัล

ดิฉันคิดว่ามาจัดงานพรีเวดดิ้งแอบยืมฉากงานเพื่อนถ่ายพรีเวดดิ้ง
นั่นก็คือคู่ของคุณพุทธกับคุณจุ๋ย หวานเวอร์เบอร์แปดมากนะคะ นั่นแหละค่ะ นะคะ